ส่วนที่นครศรีธรรมราชโอ้โหต้องบอกว่าเป็นฝันร้ายของเด็ก
ชั้นป ห้า โรงเรียนนี้เลยคือไปทัศนศึกษากัน
แล้วเป็นจังหวะจะเดินข้ามสะพานข้ามสระน้ำอะค่ะ
สะพานพัง เด็ก สามสิบ คนร่วงลงไปในสระน้ำลึก ห้า เมตรอะค่ะ เหตุ สะพาน ขาดที่บ้านสวนกาลเกตเด็กจมน้ำครับ
ตอนนี้ได้ นำส่งโรงพยาบาล แล้วสามราย ยืนยันนะว่าครบไม่ไม่มีสูญหายเพิ่มเติมนะ เคราะห์ดีมากนะคะที่ไม่มีใครสูญหายแล้วก็ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิต
แต่น้ำลึกห้าเมตรคือลึกมากนะคะ
แล้วเด็กสามสิบกว่าคนลงไปนอนลอยคอกันอยู่ในน้ำค่ะ
ดีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือกันได้ทันนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นประถมโรงเรียนชื่อดังที่นครศรีธรรมราช

สะพานตรงนี้มันเป็นสะพานเหล็กข้ามสระน้ำเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าสิบไร่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวบ้านสวนการะเกดอยู่ในอำเภอเชียนใหญ่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าน้องที่ตกลงไปเนี่ยสามสิบกว่าคนดูสภาพ

ใช่แต่คราวนี้โครมลงไปสามสิบคนร่วงไปหมดเลย
ใน ใช่ค่ะในสามสิบคนเนี่ยมีแปดคนสำลักน้ำ กลางเลยนะ
ในแปดเนี่ยหนักกว่าคนอื่นแต่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหมดแล้ว
และทั้งแปดคนก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าขออยู่โรงพยาบาลอีกสักพักละกัน
อยากจะขอดูอาการให้มันแน่ใจก่อนนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วคณะครูและนักเรียนโรงเรียนนี้
มีแค่สามสิบกว่าคนเท่านั้นนะคะ แล้วเขาบอกสะพานอย่างที่พี่อุ๋ยบอก อ่า
มันหักกลางเลย หักลงตรงกลางนี่ขนาดเป็นสะพานเหล็กนะคะอืม
คิดว่าน่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวคืออาจจะเก่าแล้วด้วย
แล้วก็ลักษณะสะพานคือมันไม่มีเสาค้ำตรงกลางอะค่ะ

คือมันเป็นแบบเป็นเสาทางฝั่งฝั่งทางด้านซ้าย

ตรงกลางไม่มีอะไรรองรับน้ำหนักไงคะ

แล้วก็รับกันเป็นทอดทอดเพื่อรับน้ำหนัก

แต่เนี้ยมัน ถ้าไม่มีเสาตรงกลางนี่ยุ่งเลยนะฮะ

โชคดีมากจริงนะสามสิบคนรอดหมดไม่เป็นอะไรเลย

ไหนขอดูภาพภาพปกติตอนเป็นภาพใหญ่หน่อย

อืมคือมันลอยลอยอยู่เลยอะค่ะ

ตรงภาพที่เป็นสะพานปกติก่อนที่จะหัก
แล้วระยะทางไม่ใกล้เลยนะคะ
ระยะทางในการข้ามนี่ไกลอยู่เหมือนกันนะ

คือปกติอาจจะมีคนมาเดินข้ามน้อย
ค่ะอืมอาจจะไปแบบ มาทัศนศึกษาคืออาจจะมาเที่ยวกันเองอย่างเงี้ยสองสามคนห้า
คนสิบคนแต่นี่พอน้องนักเรียนมาทัศนศึกษา
วันนี้มาสามร้อยสี่สิบกว่าคน

ช่วงที่เดินข้ามกันไปข้ามกันมาเนี่ยก็คงรับน้ำหนักอยู่ตลอด

มีสามสิบคนกำลังจะข้ามพอดี
อยู่บนสะพานอยู่พอดีก็โครมหักกลางร่วงลงไปเลย

ใช่คือปกติมันต้องมีเสาตรงกลางไว้รับน้ำหนักอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อป้องกันสะพานมันหักหรือถล่มแบบนี้แหละ
นอกจากคุณจะชัวร์ว่าหัวกับท้ายเนี่ย
ตัวยึดเนี่ยมั่นคงแข็งแรงจริง